มาดูเรื่องของการปรับเปลี่ยนนวัตกรรมเทคโนโลยีและพลังงาน
ถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับประเทศที่กำลังพัฒนา

แต่ว่าล่าสุดนะครับทางปตทได้เตรียมเปิดตัวเมืองอัจฉริยะ
ในพื้นที่เขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก
โดยได้ถอดบทเรียนเมืองอาชียะ
จากทั้งออสเตรียแล้วก็เมืองเกเออร์นอร์
ประเทศฝรั่งเศสมาปรับใช้ในประเทศไทย

หลายคนต้องนึกถึงสาธารณรัฐออสเตรีย

ที่ประชาชนมีความสุขที่สุดในโลกแล้ว
อันดับต้นในสหภาพยุโรปอีกด้วย
หลายประเทศได้ยึดเอาแนวคิดการบริหารจัดการเมือง
รวมไปถึงการเดินทางมาศึกษาดูงานของปตท.

ก่อเกิดโรงเรียนกำเนิดวิทย์และสถาบันการศึกษา
รวมถึงศูนย์รวมของสตาร์ทอัพ
ซึ่งการรวมตัวแบบนี้ถือเป็นแพลตฟอร์ม
ที่รวบรวมนวัตกรรมและงานวิจัยรูปแบบใหม่
มีหัวใจหลักสองอย่างที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ
นั่นคือประชาชนและเทคโนโลยี

มีการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆมาปรับใช้นะคะ
โดยเฉพาะการปรับโครงสร้างของเมืองนะคะ
ให้เป็นรูปแบบของการประหยัดพลังงาน
และเมืองต้นแบบของการปรับเปลี่ยนนวัตกรรม

เมืองเกลอนอฟเป็นเมืองนวัตกรรมที่สำคัญของฝรั่งเศส
ที่เปลี่ยนจากเมืองอุตสาหกรรมขนาดหนักมาเป็นเมืองนวัตกรรม
และด้วยความร่วมมือของคนในพื้นที่
ที่ร่วมมือพร้อมใจกันที่จะเปลี่ยนแปลงเมือง
หันมาใส่ใจสภาพแวดล้อม
ทั้งการจัดการด้านอากาศและการจัดการของเสียต่าง
เกลอนอฟยึดแนวทางพัฒนาเมือง
เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ
ทั้งระบบการขนส่งการใช้พลังงาน

ก็เป็นเมืองที่สำคัญทางด้านอินโนเวชั่นของฝรั่งเศสนะครับ
เมืองนี้เนี่ยเดิมแล้วเนี่ยก็ทำอุตสาหกรรมขนาดหนัก
แล้วตอนหลังเนี่ยนะครับก็มีการรวมกันนะครับ
ของคนในพื้นที่ของท้องถิ่นนะครับ

จะทำให้เมืองนี้เติบโตได้อย่างยั่งยืน

โดยการดูแลสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะอากาศน้ำนะครับ
แล้วก็ความเป็นอยู่ต่างของประชาชนที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ
นายชาญศิลป์ยังกล่าวด้วยว่าต้องการสนับสนุนให้ไทยมีศูนย์นวัตกรรมเป็นของตนเอง
ซึ่งปัจจุบันมีโครงการเขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกเกิดขึ้นแล้วที่จังหวัดระยอง
และขณะนี้ปตทกำลังจะขยายพื้นที่การพัฒนาวังจันทร์วัลเล่ให้รองรับการเป็นสมาร์ทซิตี้
ลงทุนพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับการเติบโตในอีก สิบ ปีข้างหน้า
วิทยวัฒน์รัตนาถ่ายภาพ สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน